บัญชาเขาสั่งให้ดำเนินการตามคำสั่ง
ถ่ายคลิปเอาไว้ได้เขาด่ากันลั่นโรงพักเลย

มันไม่ถูกต้องไง

ผมยังไม่ได้ไปโรงพยาบาลเลย
ไปลงดิ ก็ผมยังไม่ลง ไม่ลงเลย ผมยังไม่รับ ไม่รับไม่ส่งทำไม ผมยังไม่รับเนี่ยเขาจะไม่ส่ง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
ให้เขาทำให้ถูกต้อง แล้วมาส่งผมควบคุมทำไม มันผมยังลงแต่วันเลยนะรับตัวเลยนะ ที่ผมนะ แล้วคุณมีลงไหมลงก่อนไหม อยากได้ลงต่อไปเขาไม่ลงผมไม่รับ ไม่เกี่ยวเลย อะไรไม่เกี่ยว เอาไงเอา มันอยู่ที่ผมเลยไงผมรับผิดชอบ แล้วชอบก็ไปดูแลอะไรนี่ผมสิบเวรผมควบคุม แต่ผมบอกให้มันถ่ายมาเนี่ยไม่เป็นไร
เนี่ยฮะเถียงกันไปกันมาตำรวจเถียงกันเองครับ
คนอยู่ข้างนอกเนี่ยเป็นร้อยเวรข้างในนั่นเป็นสิบเวร
คือร้อยเวรพยายามขอให้สิบเวรเอาผู้ต้องหาออกมาก่อน
ออกมาถ่ายรูปก่อนจะลงบันทึกประจำวัน
สิบเวรยืนกรานไม่ยอมให้ออกมาแล้วบอกว่าแล้วก่อนส่งมาให้ผมควบคุมทำไมไม่ทำให้เรียบร้อยล่ะ
ร้อยเวรก็บอกว่าก็มันเอกสารยังไม่ถูกต้องเอาออกมาทำให้มันถูกต้องก่อน
คนถ่ายคลิปคือชาวบ้านเขาก็ช่วยพูดนะแต่สิบเวรก็ไม่ยอมฟัง
เถียงกันไปเถียงกันมานะฮะสุดท้ายจะมีเจ้าที่สืบสวนเนี่ยที่ยืนอยู่ในคลิปเนี่ยเข้าไปช่วยเจรจา
แต่ไม่เป็นผลสิบเวรก็บอกว่าจะโทรหาใครก็โทรเลย
สุดท้ายร้อยเวรสะบดมาหนึ่งคำผมขออนุญาตอ่านตามที่ร้อยเวรพูดนะ
กูเป็นร้อยเวรเนี่ยสั่งมึงไม่ได้ใช่ไหมเอออย่างนี้เลยฮะ
สุดท้ายนะฮะเจ้าที่อีกคนนึงต้องพยายามอธิบายให้ฟังว่าเดี๋ยวก่อนแค่ปล่อยตัวมาถ่ายรูปแป๊บเดียวเนี่ยไม่ได้หรือยังไง
สุดท้ายสิบเวรก็ยอมเปิดประตูให้เอาผู้ต้องหาออกมาถ่ายรูปนะฮะ
และทีนี้เนี่ยคลิปนี้ชาวบ้านเขาถ่ายเขาบอกว่าโรงพักนี้คือโรงพักดงละคร
สิบเวรคนนี้ชอบพูดจาไม่ดีด่าชาวบ้านพูดจาสุนัขไม่รับประทาน
ตำรวจด้วยกันก็ยังโดนด่าไม่รู้ใครเป็นลูกพี่ลูกน้อง
ไม่เคยใส่ชุดให้มันเรียบร้อยชุดตำรวจก็ไม่ใส่
ไปติดต่อราชการก็พูดไม่ค่อยดีด่าอย่างเดียว
อะไรแบบนี้เขาถามว่าแล้วอย่างนี้ใครจะรับผิดชอบนะครับ
หลังคลิปนี้ออกไปนะโอ้โหชาวบ้านวิภาควิจารณ์กัน
ระงมเลยว่าไม่เหมาะสมเลยกับพฤติกรรมของตำรวจแบบนี้
ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราคือคุณสุชาดาสิริคงลงไปที่นี่เลยครับ
ไปถามกับท่านพันธุ์ตำรวจเอกสุธินนินแย้ม
ซึ่งเป็นผู้บังคับการสพดงละครก็บอกว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่สี่มิถุนายน
พันธุ์ตำรวจตรีพิชิตพงศ์ยอดพิกุลสารวัตรสอบสวนอายุห้าสิบปี
ซึ่งเป็นร้อยเวรเนี่ยทะเลาะกับสิบเวรจริง
สิบเวรชื่อว่า ทางด้านของร้อยตำรวจโทสมชาติเจริญสุขอายุห้าสิบหกปี
เรื่องของการนำผู้ต้องหายาเสพติดออกมาถ่ายรูปแต่สิบเวรไม่ยอม
เพราะมองว่าร้อยเวรทำงานไม่เรียบร้อยก็คือเกิดขึ้นจริงแหละ
ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีการเรียกมาสอบถามแล้วทั้งคู่เนี่ยเขาบอกว่า
เขาไม่ค่อยกินเส้นกันอยู่แล้วส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการสื่อสารกันไม่เข้าหูกัน
คือไม่ถูกกันอยู่แล้วแต่ก็พยายามเปิดใจให้ทำงานด้วยกัน
สุดท้ายก็เดี๋ยวจะมีการเคลียร์กันแล้วกันแล้วก็ไม่ให้มีปัญหา

คือชาวบ้านขึ้นโรงพักหวังไปให้ตำรวจช่วยเหลือ

พูดจาเพราะหน่อยดีกว่านะครับ